มากันที่ข่าวร้อนวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
หลายคนสไลด์ข่าวเห็นแว๊บเขาบอกว่าคู่รักวงการบันเทิงเลิกกัน
เดากันไปนะคะแล้วก็ไปสรุปเดาว่าเป็นคุณเพชรจ้ากับคุณนิวเคลียร์
ซึ่งเขาก็ออกมาเคลียร์แล้วนะว่าไม่ใช่คู่ของเขา
แต่ว่าชาวเน็ตก็ยังแซะไม่เลิกสักทีคุณผู้ชม
นี่ขนาดแม่นิวนะกำลังจะมีคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์ลงช่องยูทูปของตัวเองค่ะ
บอกว่าจะคัดคำถามจากแฟนนะ
เลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกแบบนี้นะคะ
แล้วก็ยังถามด้วยนะว่าทะเลาะกันหรือเปล่าทะเลาะอะไรกันแบบนี้
แต่ที่แม่นิวทนไม่ได้มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเป็นข้อความนี้คุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูข้อความนี้ชัดเลยนะ
อะไม่ต้องอินนะคะทุกคนนะคะ
ชาวเน็ตคนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องอินนะคะทุกคน
เขาแค่สร้างกระแสว่าเลิกกันที่ไม่ลงรูปคู่อะ
เพื่อที่จะโปรโมทค่ะทุกคนเนี่ยควรตามไม่ทันนะคะ
ดาราหลายคู่ก็ทำแบบนี้รู้ทันจ้านิวเคลียร์นิวเคลียร์

เออ มีชาวเน็ตคนหนึ่งเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ
อยู่มาโดนกล่าวหาว่าสร้างเรื่องเลิกกัน
นะคะเพื่อโปรโมทยูทูปของตัวเอง

มันใช่เรื่องน่าเอามาโปรโมทไหมคะ

อันนี้เป็นเรื่องครอบครัวค่อนข้างซีเรียสทีเดียวนะคุณผู้ชม

แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าในคอมเมนต์เนี่ย
มีชาวเน็ตหลายต่อหลายคนเลยสนใจเรื่องนี้

ดิฉันเห็นในยูทูปพี่เพชรจ้าไงก็น่ารักแล้วก็ชอบทั้งครอบครัวเลยนะคะ
หลายคนพอไม่เห็นรูปคู่ก็เอ๊ะมีความสงสัย
หรือว่าโมเมนต์หวานเนี่ยก็มีถามมาเยอะเหมือนกันไม่ค่อยได้เห็น
ถามมาเยอะว่าสถานะตอนนี้ยังปกติอยู่หรือเปล่า

ทำไมแม่นิวเนี่ยแยกออกมาทำคอนเทนต์เอง
ทำไมไม่ทำคอนเทนต์รวมกับพี่เพชรจ้าเพราะทั้งที่มีกล้องอยู่แล้ว

อะไรทำนองนี้เยอะมากเลยคุณผู้ชม

ต่อสายหาผู้จัดการส่วนตัวของนิวเคลียร์เลยแล้วกัน
เมื่อวานนี้ค่ะผู้จัดการก็ยืนยันกับเราเลยนะว่า
คู่นี้ยังปกติดีทุกอย่างเลย
ไม่ได้ทะเลาะหรือว่ามีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ
กติคู่นี้เขาไม่ใช่สายหวาน

ลงรูปคู่สวีทอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

พิเศษ คือเล่าให้ฟังก่อน เออ ครบรอบ เนาะ
ครบรงครบรอบงานวงกลวันเกิดนะคะ
หรือว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นโควิด

คุณเพชจ้าเขาจะพาไปเที่ยวเดือนละครั้งอยู่แล้ว

คือต้องเข้าใจนะบางบ้านเนี่ยคือเขายุ่งในการดูแลลูกนะ
อยู่กันสามคนบางทีพ่อก็อุ้มลูกอยู่

ก็เลยได้เห็นภาพนั้นจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ถามด้วยว่าอยากจะลงรูปแบบสวีทสวีท

เขาบอกว่าก็ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้นะ

เมื่อเช้าเช็คไอจีของพี่เพชรจ้านิดนึงแล้วกันนะ
เป็นรูปที่ทั้งครอบครัว
คือน้องไทก้าเขาทานข้าวเช้าอยู่

และในคลิปนะก็จะได้ยินเสียงแม่นิวเคลียร์ตลอดเวลา

อันนั้นเป็นคลิปที่เขาทำกิจกรรมพวกแบบว่า
เลี้ยงผีเสื้อกันอะไรแบบนี้

ก็เข้าไปดูในไอจีของพี่เพชรจ้าได้นะคะ

บางทีพ่อก็อุ้มลูกอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ลับกันไปสลับกันมาลูกสามคนก็เลยไม่ค่อยมี
จริงอยู่บ้านจะถ่ายรูปยังไง

อันนี้คือเป็นคำยืนยันจากทางด้านผู้จัดการส่วนตัว
ออกมายืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องรักร้าวอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้จบไป